เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเก็บออมนะคะ
น้ำแอร์เป็นเหตุสังเกตได้
ผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งค่ะ
แล้วก็จำเป็นต้องใช้เงินนะคะเมื่อสักประมาณเร็วนี้
ทุบกระปุกค่ะปรากฏว่าเงินข้างในหลักแสนเป็นแบบนี้

เพราะน้ำแอร์มันหยดลงไปในกระปุกออมสินน่ะ
นับไปนับมานี่คือแปดแสนสองหมื่นบาทนะคะ

บาทอีกหกแสนบาทค่ะชำรุดสุดโสม

นะ ฮะไม่ใช่ยุดโทรมไม่เกี่ยวแล้วนะ
เกี่ยวยุดโทรมค่ะอันนี้ชำรุดซุดโทรมแบบนี้ค่ะ

เอาไปแลกคืนที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ซึ่งทำถูกแล้วแสดงว่ามีข้อมูล
ได้ครบเลยค่ะใช้เวลาสองสัปดาห์
ใช้เวลาสองสัปดาห์นะคะได้ธนบัตรใหม่คืนมาใหม่ทั้งหมด

แต่ครั้งนี้ไม่เลือกกระปุกที่เป็นปูนพลาสเตอร์แล้วนะคะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะชำรุดสุดโทรมอีกนะคะ
ไม่ฝากธนาคารเนอะ นี่แหละนี่แหละที่ผม น่ารักมาก
ที่ผมไม่หยอดกระปุกแบบนี้ก็เพราะแบบนี้แหละ

เออเราก็ไม่มีตังค์ด้วยแหละพูดตรงๆไป